ต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะคะ
สำหรับการจากไปของศิลปินแห่งชาติอาต้อยเศรษฐาศิรฉายาค่ะ
ที่ได้เสียชีวิตลงเมื่อช่วงเช้าของวันนี้นะคะ

ซึ่งอาต้อยเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งปอดเป็นเวลาหลายปีแล้วนะคะ
และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณอีฟพุทธิดาลูกสาวของอาต้อยเศรษฐา
ได้โพสต์รูปท้องฟ้าเผยให้เห็นดวงอาทิตย์อย่างชัดเจน
พร้อมกับบรรยายใต้ภาพไว้ว่า สี่จุดสี่สอง ค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งหลังจากนั้นนะคะก็มีเพื่อนสนิทในวงการบันเทิง
แล้วก็ผู้ติดตามเข้ามาให้กำลังใจคุณอีฟอย่างท่วมท้นค่ะ
แล้วก็ไม่นานคนบันเทิงหลายท่านที่ได้ทราบเรื่อง
ก็เริ่มทยอยออกมาโพสต์ถึงข่าวเศร้านี้
แม่สุดาชื่นบานศิลปินอาวุโส
ที่ได้เผยผ่านเฟซบุ๊กหลังจากทราบข่าวนะคะ

รวมไปถึงศิลปินรุ่นลูกหลายท่าน
ทั้งพี่นกจริยาคุณพีเคปียวัตรด้วย

ได้ติดต่อไปยังผู้จัดการส่วนตัวของอาต้อยเศรษฐา
ก็ได้รับคำยืนยันว่าข่าวการเสียชีวิตของอาต้อยนั้นเป็นเรื่องจริงค่ะ
ซึ่งอาต้อยได้เสียชีวิตที่โรงพยาบาลช่วงเวลาประมาณตีห้าของวันนี้นะคะ
ต้อยรักษาอาการมะเร็งปอดระยะที่สี่เป็นเวลาหลายปีแล้ว
อาการก็มีดีขึ้นบ้างมีทรงตัวบ้างมาโดยตลอด

ต้อยต้องกลับเข้าสู่การรักษาที่โรงพยาบาลอีกครั้ง

โดยตลอดเวลาการรักษาเราจะเห็นได้ถึงกำลังใจของอาต้อยนะคะ

และมีกำลังใจที่ดีมากจากครอบครัว
อาเปี๊ยกอรัญญาภรรยาสุดที่รักที่คอยดูแลอยู่ไม่ห่าง
แล้วก็ยังมีคุณอีฟพุทธิดาลูกสาวเพียงคนเดียว
รวมไปถึงหลานที่คอยมาให้กำลังใจคุณตาอยู่ตลอดด้วยค่ะ

ทางครอบครัวเพิ่งจะจัดงานฉลองวันเกิดให้กับอาต้อย
ในโอกาสครบรอบเจ็ดสิบเจ็ดปีไปด้วยนะคะ
สำหรับอาต้อยเองถือเป็นอีกหนึ่งศิลปินคุณภาพ
ที่เป็นทั้งนักร้องนักแสดงพิธีกร
ที่ถูกยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นศิลปินแห่งชาติ
สาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยสากลขับร้อง
และเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับศิลปินรุ่นลูกในวงการอีกหลายคนด้วย
เชื่อว่าทุกผลงานของอาต้อยนะคะ
จะยังตราตรึงอยู่ในใจของแฟนชาวไทยอยู่เสมอ
ส่วนรายละเอียดต่างสำหรับกำหนดการพิธีการทางศาสนา
ทางครอบครัวแจ้งว่าจะออกมาแจ้งในช่วงเย็นของวันนี้นะคะ
บันเทิงไทยรัฐเองก็ต้องขอแสดงความเสียใจ
และเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวศิรฉายาด้วยนะคะ
แต่ทุกผลงานของอาต้อยจะยังคงอยู่ในใจของพวกเราตลอดไปอย่างแน่นอนค่ะ